ใครที่อยากเป็นเศรษฐี

ส่งมาฮะส่งฝาคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
ลุ้นล้านและลุ้นมอไซค์กับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
คาราบาลแดงการันตีจับจริงแจกจริง
คอนเฟิร์มด้วยผู้โชคดี
ที่ได้รับรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ทั้งสามคนตัวจริงเสียงจริงนะจ๊ะ

คนแรกฮะคุณเอกนรงสาวิกันจากขอนแก่น
คนที่สองคุณสมพรเส้นมุกดาจากจังหวัดสมุทรปราการ

คุณอัธวุฒิองค์อาจจากนครราชศรีมา

ซึ่งอยู่ทั่วทุกภาคกันอีกด้วย

บอกเลยว่ากติกาง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ
เพียงแค่เขียนบีบและก็ส่งนะคะ
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษนะคะ

จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่นค่ะ
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเศร้า
หรือกล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอล
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
ย้ำชัดอีกครั้งเลยของรางวัลค่ะนี่ค่ะดูเลย

เราจะแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
ตกแต่งสไตล์คาราบาลอีกหนึ่งร้อยรางวัล
มูลค่าของรางวัลตั้งแต่ต้นปีรวมกว่า สิบหก ล้านบาท
สิบหกล้านบาทคุณผู้ชมครับส่งฝากันเข้ามาแล้วนะครับ
ก็ตามมาลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ทุกวันนะครับ
ในรายการตลอดข่าวของเราเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ
ประกาศผลครั้งต่อไปเริ่มหนึ่งกันยายนนี้
บอกแบบนี้ละกันว่าเครื่องดื่มคาราบาลแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมนะ
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
วัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทน
และสารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ
ยำยำยำยำยำนะครับ
ฝามาลุ้นกันต่อได้เลยแบบไม่ต้องพัก
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดธันวาคมสองพันห้
ส่งกันเข้ามาเยอะบาวแดงสิบบาทลุ้นล้าน
บาทเท่าเดิมแต่ได้ลุ้นเยอะกว่าเดิมนะคะ
ส่งมากมีสิทธิ์มากส่งกันมาเยอะๆจ้า